ว่าหลายคนก็คือเลี้ยงสัตว์อยู่ที่บ้านนะคะไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลดูที่บ้านเรานี่แหละ
บางคนรักมากถึงขั้นว่าพาไปนอนด้วย
แต่เธอคนนี้รักมากถึงขั้นว่าทำบัตรประชาชนให้น้องหมาน้องแมวเลยนะคุณผู้ชม
อยากจะมีกันหรือเปล่าไปดูกันหน่อยค่ะ

ประชาชนแมวนี่แหละเขาก็นับแมวเป็นตัว

มีชื่อภาษาอังกฤษมีชื่อภาษาไทยมีวันเกิด

เดี๋ยวนะ หมามันนับ คือ
พ่อแม่นับถือศาสนาอะไรก็นับถือไปด้วยอันนี้เด็ก เอาตามนั้นแล้วกันเนาะ
ชอบนอนในห้องพระ นี่บัตรประชานก ประชาชนนก เห็นไหมมีหมดเลยมีม้ามีแมวมีนก มีวันออกบัตร
มีคนออกบัตรให้อะคุณดูพนักงานเนี่ย เออดู

ก๊อปปี้ของมนุษย์มาเลยค่ะ
เพียงแค่ว่าตัวสมาชิกมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้งานได้จริง
แต่ว่ารูปร่างของมันเนี่ยมันเหมือนบัตรประชาชนคนจริงเลยคุณผู้ชม

นี่ไง อย่างนั้นเลย ไอ ดี card อ่านะคะ

จริงเป็นชื่ออย่างเป็นทางการ
ถามว่าไอเดียนี้มายังไงล่ะจ๊ะ
ก็ไปถามค่ะไปถามคุณ
เมษยาสุขชมอายุยี่สิบเก้าปี

เป็นคุณครูนะคะรับราชการครู
ครูเมษาบอกว่าเริ่มต้นทำบัตรประชาชนสัตว์เนี่ยมาจากว่า
ที่ครูเองก็เลี้ยงสัตว์จำนวนมาก

แล้วพวกนี้มันชอบหนีออกจากบ้าน

เออก็เลยต้องพากันไปตามหาหลายต่อหลายครั้ง ก็หนู
ก็เลยนึกได้ว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเรานำชื่อเบอร์โทรศัพท์
ปอกคอให้กับสัตว์เหล่านี้ก็คงจะดี
เวลาใครเห็นมันก็จะได้รู้อ๋อมันมีชื่อมีที่อยู่มีเจ้าของนะ
คุณครูก็เลยนึกถึงจะทำบัตรธรรมดามันก็ไม่ค่อยโดดเด่น

ออกมาเลย ก็เอาไว้ให้หมาแมวมันพกไปเวลาเดินออกไปข้างนอก
แล้วเวลายังไงไปเจอใครก็ต้องยื่นบัตรประชาชนให้ดู

โดยคุณครูจะทำออกมาเป็นสองแบบนะแบบแรกก็คือเท่ากับของจริงเลย
ขนาดใหญ่เลยอันนี้อาจจะให้ตัวเจ้าของพกก็ได้
อีกแบบหนึ่งเล็กย่อขนาดลงเป็นพวงกุญแจ
เอาไปติดกับปลอกคอของสัตว์ไงเหมือนเป็นจี้ไปแบบนั้นแหละนะคะ
หรือบางคนไม่ได้ใส่จี้แบบนี้เขาก็อาจจะมีกระดิ่งอยู่แล้วอะ
ก็ติดไปด้วยเวลามันหนีเที่ยวก็จะได้ตามตัวเจอว่ามันอยู่ที่ไหนนะ
พอคุณครูเมษยาเนี่ยทำเสร็จแล้วนะโพสต์ลงโซเชียลสิคะ
ปรากฏว่าคนรักสัตว์ด้วยกันเองเห็นก็ชื่นชม

กลัวมันหายกลัวเวลามันไปเที่ยวพงเที่ยวผับ

เออจะได้แสดงว่าเอออายุถึงแล้ว
เวลาเขาขอดูบัตรประชาชนมันจะได้เข้าผับได้

ไม่ใช่มันก็คงไปของมันคนเดียวผมไม่ไปแล้ว
แมวคนที่หนีเที่ยวเหรอเนี่ยเออ

ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะนิดหน่อยในการทำบาท
ซึ่งคุณครูบอกว่าจะหักเอาเฉพาะต้นทุน

คุณครูจะเอาไปซื้ออาหารสัตว์ไปบริจาคในกลุ่มหรือชมรม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหน่าชื่นชมจริงนะคะ
ไปสอบถามก็ได้นะคะว่าวิธีการส่งรูปข้อมูลทำอย่างไรกันบ้าง
หรือว่าใครจะเข้าไปหาครูที่จังหวัดปราจีนบุรีก็ได้เหมือนกัน